ช่วงนี้กระถินได้ซองกันบ้างหรือยังคะคุณผู้ชม โอ้ยเต็ม

เผื่อจะได้แบบความปังปังนิดนึงนะคะ

สายบุญรวมตัวกันเยอะเลยคุณผู้ชม
นำทีมนะคะทำบุญทอดกระถิ่นสามัคคีมหากุศลประจำปี สองพันห้าร้อย

ที่ฉันอ่านชื่อมายืดยาวมากเลย

แล้วก็อีกมากมายขออภัยถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อ

ที่วัดคันธารามทุ่งอ้ออำเภอสรรปะตอง

เห็นแบบบุญกระถิ่นยาวใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมเออเกิดจากความศรัทธาจริงค่ะ
เก้าต้นยักษ์ จวดเลยคุณผู้ชมส่งมาจากบุญทุกสายเลย
ยอดกฐินทั้งหมดบอกเลยว่าปังมากแค่ไหนนิดนึงขออ่านช้าๆนะจ๊ะ ค่ะ
ล้านสองหมื่นห้าพันเจ็ดสิบสอง บาท

เธอเนี่ยโฟกัสเลขท้ายเขาอีกแล้ว

ไล่มาตั้งแต่สามล้านเธอเอาโฟกัสตั้งแต่ตัวเลขได้ไหมมันมีตั้งหลาย
คุณอย่ามัวตะลึงเจ็ดสองคุณควรตะลึงสามล้านก่อน

แล้วที่สำคัญเรามีตัวเลขมาฝากอีกเหมือนกันนะคะ
เป็นเลขจากทูปคุณผู้ชมของมันชัวร์จริงทางพี่ฝนธนสุนทรเนี่ย
ทูบเสร็จไงแล้วแกก็ไม่ได้ดูแต่คนที่รอดูรู้ไหมคือใคร
ผู้จัดการส่วนตัวของพี่ฝนธนสุนทร

บางคนเห็นเลขไม่ครบแต่พี่เห็นเลขครบ

มีซ้ำกันอยู่นะสี่ห้าห้าสี่ อยู่ด้านล่าง
ก็เท่านั้นแหละไม่พูดซ้ำแล้วจบจ้า
ค่ะนะคะก็เป็นความเชื่อคุณผู้ชม
งานบุญแถมมีเลขเด็ดยังไม่หมดเพียงเท่า